คุณผู้ชมครับคำที่ว่าอย่าไว้ใจทาง
ว่าถนนเส้นไหนทำเสร็จหรือว่ายังไม่เสร็จ
มันก็พาไปเห็นมันใกล้มันมีทาง

ไปไม่รอดกันหลายคันเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกัน
นี่ฮะคาแงกอยู่แบบนี้สุดท้ายตำรวจที่มุกดาหารต้องเตือน
ถนนตัดใหม่หมายเลขสิบสองทุกคนอย่าไปใช้โดยเด็ดขาด
แล้วไปติดอยู่ตอนตีสี่ของวันพุธที่ผ่านมาแล้วดูถนนสิ
มันเป็นดินไงมันเป็นหลุมเป็นบ่อยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
นะฮะไปติดอยู่แบบนี้เลยนะฮะจุดเนี้ยมันคือ
ใกล้กับสำนักสงฆ์รัตนมงคลนะบ้านคำพอกหมู่ห้านะครับ
ตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
แล้วที่สำคัญนะมีคนบาดเจ็บด้วย
พอมันติดมันกระแทกเนอะก็บาดเจ็บไปหนึ่งรายนะครับ
สำหรับสภาพถนนอย่างที่เห็นว่าคุณผู้ชมมันยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ
ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งกว่าจะเสร็จนะฮะ
เพราะว่ามันยังเป็นเนี่ยพอมันสุดทางอย่างนี้มันก็ไม่มีแล้ว

นายสุพลนะฮะซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าเส้นทางนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ไม่รู้มันติดขัดปัญหาอะไรงบประมาณหรือเปล่า

ที่ผ่านมามีรถขับหลงไปเกือบทุกวันนะฮะเพราะมันมีทางไป

ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนมากเนี่ยไปติดสักประมาณตีสามตีสี่นี่แหละนะฮะ
แถมแต่ละคันนะขับมาเร็วมาก เบรกไม่ทันก็เลยพุ่งไปก็ นั่นไง
แทกก็บาดเจ็บกันไปล่าสุดเนี่ยไปถามคนขับ

ก็บอกว่าเอาก็ จี พี เอส มันพามา
แล้วก็บอกด้วยว่าขับมาก็เร็วนะแล้วก็ไม่ชินทางด้วย
ที่สำคัญไม่มีอะไรเตือนเลย ค่ะ
ดูในภาพถ้าไม่มีไอ้สีส้มกั้นอยู่อย่างนี้
ใครจะไปรู้เพราะมันยังสร้างไม่เสร็จ
คือกลางวันเราเห็นชัดนะแต่พอกลางคืนเนี่ยจะชัดแบบนี้หรือเปล่า
ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย เลยนะกลางคืนนี้มืดตึ๊บเลยนะ
เป็นเหตุให้ทุกคันที่ขับมาด้วยความเร็วตาม จี พี เอส
พุ่งตกลงไปบาดเจ็บกันหลายคนแหละนะครับ

ที่มุกดาหารลอยต่อกับกรสินยังใช้การไม่ได้นะครับ
แต่ว่าอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนิดนึ
อัปเดตแอปพลิเคชันของท่านบ้าง
ค่ะโดยเฉพาะรถเนี่ยนะคะ

สารภาพเคยแล้วไม่ยอมอัปเดตซอฟต์แวร์
แล้ว มันไม่ มันไม่เป็นปัจจุบัน เป็นทางเก่า